ท่านไปดูความรู้สึกความสูญเสียชีวิตของคนไทย
ตรงนี้ผมจะอาจจะฉายให้เร็วขึ้นอีกนะครับไปดูแผ่นต่อไปครับ
ก็แค่ฉีดวัคซีนเอาคนไปแออัดรอจริงๆไม่ใช่ห้าชั่วโมงนะ
เขาไปรอตั้งแต่กลางคืนฮะ แล้วพอเริ่มประกาศว่าเอาฉีดได้
แล้วไปรอตรงนั้นห้าชั่วโมงติดโควิดแพร่กันทั้งบ้านฮะ
ท่านดูบรรยากาศก็แล้วกันฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ
แม่เลี้ยงเดี่ยวฮะลูกสาวสองคนติดโควิดแม่ตายฮะ
จดหมายแสนเศร้าจริงๆแม่บอกว่าสิ่งที่แม่ทำมีทั้งดีและไม่ดี
อันไหนดีนะให้ลูกจำไว้ไหนไม่ดีก็อย่าทำตาม
ผลสุดท้ายเด็กต้องมาอยู่บ้านเด็กกำพาฮะเหตุการณ์นี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้เท่าไหร่
ไปดูแผ่นต่อไปครับ ติดโควิดจนตายแล้วไม่มีใครไปพบศพจนอืดคาห้องครับ
ไปดูแผ่นต่อไปครับ อยู่บ้านฮะพ่อก็ตายฮะ
พี่ชายก็ตายแล้วตัวเองยังไม่รู้จะตายหรือไม่ตายรอดไม่รอดฮะ
ท่านว่ามันเศร้าไหมครับไปดูแผ่นต่อไปครับ อยู่กันสองคนตาย
ยายรอคนมารับไม่มีใครมารับฮะหมอเต็มเตียงเต็มฮะ ยายตายคาบ้านฮะ
ไปดูแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้เป็นอารมณ์นะครับ อาม่านอนเฝ้าสองศพฮะ
พี่น้องอยู่กันสามคนผมดูข่าวนี้ด้วยตัวเองนะครับ
เหลือตัวคนตัวคนสุดท้ายพงาบพงาบพี่สองคนตายครับ
ไปดูแผ่นต่อไปครับ สามศพนอนตายข้างถนนฮะ
บางสื่อพาดหัวว่าวันฤดูใบไม้ร่วงฮะ
ท่านรู้ไหมฮะตายข้างถนนห้าศพทั้งหมด
ไปดูแผ่นต่อไปครับ ปรากฏการณ์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
นายกรัฐมนตรีที่อยู่บริหารประเทศจนกระทั่งฮะ เมนเผาศพและเตาระเบิด
จริงๆนะครับยังไม่เคยมีนายกคนไหนทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ได้ครับ